นครศรีอยุธยากันต่อเลยแล้วกันนะ
เขาบอกว่าเปิดเมืองให้เล่นน้ำสงกรานปีหก
คืนความสุขให้ชาวอายุทยาพร้อมกับต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ
เห็นไหม ดิฉันขับไปเล่นน้ำกับช้างที่อยุธยาเดี๋ยวฉันจำได้

นี่ดูนะคะว่าที่ร้อยตรีสมทรงสรรพโกศลกุลนายกเทศมนตรีเทศบาล
พระนครศรีอยุธยาและสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ร่วมกันแถลงข่าวบริเวณวงเวียนหน้าวัดพระรามกลางเกาะเมือง
เชิญชวนเลยนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำสงกรานกับช้างค่ะ
โดยเฉพาะไฮไลท์ของงานคือเขานำช้างมาทั้งหมดสิบเชือก
จากวังช้างอายุทยาแลพเนียด
เขาจะมาแต่งตัวเติมแต่งสีสันให้กับเจ้าช้างน่ารักเป็นลวดลายดอกสโหน่

สวยงามมากเลยแล้วเขาจะเอาช้างออกมาเล่นน้ำกับนักท่องเที่ยวในช่วงวันสงกรานต์
ซึ่งแนวทางการจัดงานเทศกาลสงกรานปีหกหกนี้นะคะ
เพื่อเป็นการอนุรักษ์แล้วก็สืบทอดประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามให้คงอยู่
และก็สร้างรายได้ให้กับประชาชนรวมไปถึงกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดด้วยนะคะ
ซึ่งช่วงเทศกาลปีใหม่ในทุกปีสงการนะปีใหม่ไทยนะ
จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติจำนวนมากมาท่องเที่ยว
ก็เลยเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะเปิดพื้นที่เกาะเมือง
ให้นำถังน้ำขึ้นท้ายรถยนต์เข้าเกาะเมืองในช่วงสงกรานต์ไปเลย

ตรงไหนที่แบบสามารถทำแบบนี้ได้ก็ว่ากันไปนะ

เพราะฉะนั้นจะเล่นที่ไหนจังหวัดไหน

ที่นี่นะตรงเกาะเมืองอะนะ
เขาจะให้เอารถบรรทุกถังน้ำขับเข้าไปได้
จะเล่นกันเหมือนแบบว่าเปิดพื้นที่ตรงนั้นเลยนะคะ
งานจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเที่ยงไปจนถึงสามทุ่มนะคะ
ในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน
และเพื่อความปลอดภัยเขาจะมีการตั้งจุดตรวจค้นอาวุธ
และอำนวยการจราจรอย่างน้อยสิบจุด
อันนี้ป้องกันเหตุด้วยดีมากเลย

คือดิฉันก็ไม่ได้เข้าไปเล่นน้ำแบบที่เขาไปนะแต่ว่าไปที่พะเนียดนี่แหละแล้วก็ไปเล่นน้ำกับช้าง
มันน้องเขาก็แบบเล่นด้วยความน่ารักนะแล้วเปียกอ่ะ
แต่มันสะใจอะมันสนุก อะ เออน้องเขาก็แบบเล่นด้วยความน่ารักกันนะเรา เปียกอะแค่ นั้นแหละ แต่น่ารักสนุก ดีอยากให้ไป ลองกันดู อยุธยาใกล้ๆกรุงเทพนะคะ อะแต่มัน สนุกแต่มันสนุก เออ เออ เออเอออะ ดีดี น่าสนุก น่าสนุกค่ะ